ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกิดขึ้นที่ศรีราชาชนบุรีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เป็นลักษณะผู้ชายโรคจิตขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบสาว
ทำทีเป็นขอเบอร์ขอเบอร์หน่อยขอไลน์หน่อย
พอเขาไม่ให้ก็เอามือไปล้วงไปจับเขาไปลวนลามเขาใน
ที่เขาขี่รถจักรยานยนต์จนผู้หญิงเสียหลักล้ม
เท่านั้นไม่พอตามไปจะไปเอากุญแจรถจักรยานยนต์ของเขาอีกนะคะ
ผู้เสียหายเกิดขึ้นเนี่ยจากผู้ชายคนนี้สองคนแล้ว

ไปแจ้งความกับตำรวจจนนำมาสู่การจับกลุ่ม
ผู้ชายคนนี้นะคะชื่อว่าธีวราอำไพวงศ์

จับกลุ่มตัวได้พร้อมของกลาง
ของกลางมีอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้รถแดงคันนั้นแหละ
อาวุธมีดทำครัวหนึ่งเล่ม
เสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุ
นายธีวราพฤติการของเขาคือ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบหญิงสาว
ตอนแรกทำทีเป็นขอเบอร์โทรศัพท์มือถือก่อน
หลังจากนั้นพยายามเอามือไปจับไปล้วงเขา
ขณะที่ขี่ประกบอยู่นั่นแหละ
ผู้เสียหายเสียหลักล้มลง
เท่านั้นไม่พอตามเข้าไป
พยายามแย่งกุญแจรถจักรยานยนต์ของเหยื่อ
แต่ที่เหยื่อรอดมาได้เพราะว่าขัดขืนร้องโวยวายแล้วก็มีคนมาเห็นนะคะ
หลังจากนั้นเขาบอกเขาจำหน้าได้ชัดเจนเลย และผู้เสียหายเกิดจากผู้ชายคนนี้สองคนแล้ว ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วส่วนครั้งล่าสุดจะนำมาสู่การจับกุมคือห้ามกราคมที่ผ่านมา
พอไปแจ้งความกับตำรวจจากการที่เขาจำหน้าตาได้ชัดเจน

สืบไปสืบมาไปเจอตัวนี่แหละผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายธีวราจับกลุ่มตัวได้
แล้วเอาตัวมาสอบสวนเนี่ยนะคะสวมเสื้อสีน้ำเงินน่ะ

เขารับสารภาพก่อเหตุสองครั้งจริง
ผมเองครับผมต้องการขอเบอร์โทรศัพท์เท่านั้น
ไม่ได้ต้องการจะทำอนาจารย์ไม่ได้ไปจับไปล้วงเขาเลยนะ

เมาโอ้เมาอีกแล้วเมาอีกแล้วฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ

คิดไหมว่าเอาเงินไปทำอะไรยังไง
ผมไม่ได้เอาตังค์อะไรเขานะครับ
อยากจะฝากถึงขอโทษกับ
ขอโทษครับ โถ่ไอ้หนุ่มเอ้ย

อยากจะขอขอเบอร์
ก็ต้องขอใจเธอแลกเบอร์โทรสิครับ

เขาไม่ขอใจเดี๋ยวเขาขอจับหน่อย มาขอจับนี้

อนาจารย์เลยนะเนี่ย โดนไป และแถมเอามีดไปขู่เขาอีก

มีมีดพร้อมแบบนี้อันนี้มันโจรแล้ว
มันอยู่ในกมลสันดาเลยนะอย่างนี้

พอรับสารภาพเอามือปิดหน้าปิดตา

เบอร์โทรเท่านั้นเองเนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้เสียหายทั้งสองรายให้การตรงกัน
ว่าเจ้าธีวราเนี่ยพยายามกระทำอนาจารย์แล้วก็ข่มขู่ด้วยอาวุธมีด
และจากการสังเกตพบว่าธีวราลักษณะคล้ายคนติดยาเสพติด
ผู้เสียหายบอกแบบนี้ตำรวจสอบถามเจ้าตัวยอมรับผมเสพมาจริงครับ
อกจากนี้บอกว่าที่ผมเสพไปแล้วมันยังไม่หมดนะ

พาตำรวจไปดูอีกได้ไอซ์เพิ่มอีก

กระทำอนาจารย์ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บมีไอซ์ไว้ในครอบครอง

ให้โทษประเภทที่หนึ่งไอซ์โดนไปเลยค่ะ

ไม่ต้องขอเดี๋ยวจัดให้

ให้ แทน ได้ เออ